มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

แต่ที่แน่นอกเหนือจากที่ผีให้คุณคุณแล้วเนี่ย

เคยช่วยเหลือชีวิตให้คุณรอดตายด้วย

คือช่วงนั้นมิ้นก็ทำงานหนักใช่ไหมคะ
แล้วตัวเองเนี่ย ไม่ได้พักผ่อน
แล้วก็ต้องเดินทางไปแต่งหน้าที่คลองหก

คือเป็นลักษณะที่ไม่ได้นอนด้วย
แล้วก็เราก็เห็นผู้ชายคนนี้
คือเห็นหางตานะคะว่าอยู่ด้านขวามือ

ขับไปอีกสักพักนึงอยู่ซ้ายมือ
ขับไปอีกสักพักนึงอยู่ขวามือ

แต่มิ้งคิดในใจว่าไม่ได้นอน

ก็จังหวะที่ขับอยู่คือรถข้างหน้าเนี่ย

คือรถข้างหน้ามันเบรกกระทันหันแล้วชนแล้ว
คิดในใจแล้วว่าไม่รอด
เพราะเราแตะเบรกยังไงก็ไม่ทัน
เพราะมันต่อกันแล้วอะค่ะมันยังไงก็ไม่รอด
อยู่หักซ้าย

คือเขามันเป็นสี่เลนไงค่ะ
แล้วหนูอยู่ขวาสุดไงแล้วหนูก็ เบรกไม่
ทันแล้วก็เลยหักซ้ายเลยพอหักซ้ายปุ๊บรถสิบล้อบีบแตรไล่ มาแต่ไกลเลยตาม หลังมา
ก็กลายเป็นว่ารถคันหลังมิ้ง
หลังจากที่มิ้งหักซ้ายออกใช่ไหมคะรถตามหลังมิ้งชนกับกระบะข้างหน้า

รถสิบล้อเบรกกระทันหันมีข้างหลังชนรถสิบล้อ

คือเด็กในร้านนั่งหลับตาอย่างนี้กันแล้วพร้อมพร้อมตายแล้วอะ

เมื่อกี้ที่เกิดก่อนจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยที่

มิ้งเจอคนลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้

สวัสดีครับเจ๊โก้ครับ สวัสดีค่ะ

เพิ่งจะสองปีเนี่ยแหละไม่ใช่เกือบสอง

ก็คือตอนตอนเช้าที่เราต้องออกเดินทางแล้วใช่ไหม คะ อ่า
ก็คือมิงก็ขับรถนี่ก็นั่งหน้า
ในใจโก้เนี่ยคือตอนเช้าเนี่ยคิดอยู่แล้วว่า

ว่าถ้าถ้ามีจริงหรืออะไรเงี้ยก็คือ

กังวลว่า อยากทำบุญหรือทำทานก็ได้

ก็เลยได้เจอลูกศิษย์ท่านก็เลยทำทานใส่บาตรไป

ก็ใจชื้นไปสักพักหนึ่งก็คือ

แล้วเราก็ พอในช่วงจังหวะที่ รถชนกันเนี่ย

แต่ในในในในการที่เราหลับตาเนี่ย
เห็น ผู้ชาย คน หนึ่งเนี่ยเป็นเงาขาวมันมันกระพริบ ไงครับ
แต่หน้าเนี่ยไม่ชัด
ผลักอย่างที่มิงบอกเลย

ใช่เป็นเงาที่เหมือนว่ามาช่วยเรา
แสดงว่าตลอดทางไม่ใช่เฉพาะตอนอุบัติเหตุ

แล้วพูดลักษณะตรงกันเลยว่า

ชน หมดเลยค่ะ ก็คือเราก็ขับไปต่อได้ปกติ

ปากทางเข้ามหาลัยที่นู่นเลย
แสดงว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุ

ไปส่งเราจนถึงรอดปลอดภัย
ไปเสร็จงานแล้วก็กลับมาคุยกับมิ้งก็คือ

ผมถามหน่อยแล้วคุณไม่สงสัยแล้วมั้งเหรอว่า
พี่บุญเนี่ยก็เป็นใครมาจากไหน

ตรงบริเวณชั้นหนึ่ง

ลักษณะเนี่ยมันตรงกับที่เราเห็นตอนที่เกิดอุบัติเหตุ

แล้วก็มันลักษณะตรงกับที่แม่ฝัน

เขานำพาให้คุณรวยเนี่ยเขาให้อะไรคุณบ้าง หนึ่งเลยนะคะคือ จากสิ่งที่
ไม่เคยมีเลยเงินหลักพัน

จากงานที่มิ้งส่งระดับคือ

อำเภอโรงเรียนนี้อยู่ใกล้ร้านเราส่ง
ทุกวันนี้มิ้งส่งงานทั่วประเทศ

ได้ประกวดชุดประจำชาติ

กลายเป็นชนะระดับประเทศ

กลายเป็นชนะระดับโลก

คุณมีการบอกทางพี่บุญของคุณไหม

มันก็คือได้รางวัลกลับมาทุกครั้ง

ค่าเช่าก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปจ่าย

ที่ตรงนี้มันคือที่ของเราแล้ว

เขาก็ตีราคาทุกอย่างเลย

เพราะของคุณป้าทั้งสองตึกเลย

ยังสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้อีกด้วย
คือเอาจริงเม้งเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรอย่างนี้เลย
นอกจากได้เจอกับตาตัวเอง

ทำให้เราได้สัมผัสกับ

ไปหาหมอดูคนหนึ่งที่จังหวัดนครปฐม

เพื่อเขาจะได้เรียกดวงวิญญาณของเพื่อนเรา

เพราะตอนนี้เหมือนดวงวิญญาณเพื่อนเราลอยอยู่ไงครับ

แล้วก็เอาเสื้อผ้ากลับมาที่นครถมอีกรอบหนึ่ง

เพื่อจะไปวางใกล้เพื่อนเราคนนี้
ปรากฏว่าหมอโทรมาบอกว่า

เราก็เลยโทรกลับไปหาสินแสคนนั้นว่า

สินแสก็เลยบอกว่าให้เรารีบขับกลับมาหาเขาด่วนเลย

เจอเรื่องในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เจอ
เห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็น

คุณจะต้องช่วยเหลือคน
เพราะว่าคุณดันเอาเรื่องของคุณไปเกี่ยวกับความเป็นความตาย

แต่สำหรับชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมคือตัวคุณ

เริ่มเห็นวิญญาณ

วิญญาณแรกที่เห็นเลยคือ

คือน้องบอลเนี่ยจะเป็นแฟนของเพื่อนเม้งอีกทีหนึ่ง
วันนั้นเราเดินทางไปที่ชนบุรีด้วยกัน

น้องจะนั่งอยู่เบาะหลังนะคะ

ลักษณะคือมิ้งเห็นเป็นเงาอีกเงาหนึ่ง

ทำไม ทำไมอยากคุยกับน้องคนนี้จังเลย

บอลพี่ขอคุยอะไรด้วยหน่อยสิ

คือหนูมีเรื่องเกี่ยวกับความเป็นความตาย
หรือมีใครที่เคยเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่า

นางบอกว่าแม่นางเสียไปก่อนหน้านี้
ว่าเอาอย่างนี้อย่าเพิ่งเล่าบอลมาเจอพี่คืนนี้ที่บ้าน
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันอย่าเพิ่งเล่า

สิ่งที่มิ้งเห็นเนี่ยมันจริงไหม

เราไม่รู้ว่าผีจะมายังไงใช่ไหมคะ
เราก็เลยจุดทูปหนึ่งดอกปักเลย

ปรากฏว่าน้องบอลนั่งอยู่ตรงหน้ามิ้ง

เห็นจะตรงนั้นเลยข้างหน้ากันอย่าง

เงาผู้หญิงคนนึงเนี่ยซ้อนอยู่หลังน้องบอล
ลักษณะโผล่มาด้านข้างนะคะ
แล้วก็ลักษณะผมสั้น

แล้วก็เป็นเสียงแอ๊ะแอ๊ะแอ๊ะแอ๊ะ

บอลแม่บอลผมสั้นหรือเปล่า

เหมือนแอ๊ะมีเสียงแอ๊ะแอ๊ะแอ๊ะอย่างนี้ค่ะ

แม่หม้อบอลแม่บอลเจาะคอ

เวลาจะสื่อสารกับบอลคือใช้การเขียน

แต่คือมันเป็นเสียงที่พูดมาในหัวมิ้งอะค่ะ

แม่ใช้ใช้ในการเรียกลูกคำว่าน้องบอล

แต่มิ้งสามารถบอกได้หมดว่าบ้านบอลเนี่ย

ให้เดินเข้าไปจะเจอตู้กระจกใบหนึ่ง
แล้วก็ในลิ้นชักนั้นจะมีจดหมายจดหมายหนึ่ง
กับของสิ่งหนึ่งที่ทิ้งไว้ให้น้องบอล

บอลต้องกลับไปดูที่นั้นว่ามีหรือไม่มี

ทูบมันก็กำลังจะดับดับ

แม่บ่อนโดนลักษณะเหมือนมือคนนะคะ

พี่เขาบอกมาเขาบอกว่าทางคุณแม่นะฮะ
ได้บอกว่าให้เราเนี่ย ไปที่ ในห้องไปไหม ไปครับก็พอหลังจากที่เอ่อ
พี่มิ้งเขาสื่อสารแล้วก็ตอนแรกไม่เชื่อนะครับว่าเขาจะจริงๆ
แต่คือพอเขาบอกรูปลักษณะในการที่เห็นแม่จากด้านหลัง
แล้วก็ในการที่แม่พูดไม่ได้เพราะว่าแม่ป่วยตอนที่ป่วยเนี่ย
ก็คือต้องเจาะคอ แล้วลิ้นแข็งอะครับเออแม่เป็นโรคพุ่มพวงอะครับ ขอโทษคุณแม่ป่วยเป็นอะไรครับ
แล้วเสร็จปุ๊บพอบอลกลับไปที่บ้านเนี่ยคือผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าในนั้นน่ะ
ไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่าของของแม่เนี่ยทั้งยายทั้งน้าจะเอาออกหมดเลย
เพราะว่าคิดว่าเป็นของคนที่เสียชีวิตแล้วจะไม่ เก็บไว้อะครับ ครับ
บอลก็เลยเข้าไปแล้วก็เลยลองลองดูเจอกล่องกล่องใบหนึ่ง เจอกล่องจริง
กล่องใบหนึ่งครับ แล้วในนั้นน่ะมีสมุดเหมือนไดอารี่ อ่า
แล้วก็สอดจดหมายแม่เขียนว่า น้องบอลแม่รักบอลนะ
แล้วแม่มีให้แค่นี้ แม่รักบอลนะ สุขสันต์วันเกิด
แค่เนี้ยครับพอเห็นตรงนั้นมันมีแหวนวงหนึ่งแล้วก็เอ่อ
เป็นเหมือนพระแม่กวนอิมอะครับที่แม่ติดตัวตลอดเวลาครับ
แล้วคือเสร็จปุ๊บพอบอลย้อนกลับมาดูไดอารี่อะครับมันเป็นไดอารี่ที่แม่เขียนด้านหน้าไว้ตลอดเลยว่า
วันนี้เข้าโรงพยาบาลวันนี้กินยาวันนี้หมอสั่งอะไรแบบอย่างเงี้ยครับ
คือวันเกิดบอกได้เลย ว่าแม่ไม่เคยให้อะไรบอลเลยเพราะว่า ฐานะเราค่อนข้างที่จะไม่มีอะครับ จริงเหรออืม
คือด้วยความน้อยใจของคนปกติอะครับที่วันเกิดไม่เคยได้อะไรเลยอะครับ
ครับ แล้ววันเนี้ยแม่เขียนไว้บอลย้อนกลับไปดูไดอารี่อะครับ
แม่เขาเขียนหลังจากวันเกิดบอล ว่า ไอ้ซื้อของขวัญให้ลูก
แล้วก็พอวันมาดูที่จดหมายอะครับคือเป็นวันที่แม่เข้าโรงพยาบาลไปแล้วอะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้น้องบอลเนี่ย ค่อนข้างจะมั่นใจเลยทีเดียวว่า เชื่อ
ทางพี่เขาสามารถสื่อสารกับคุณแม่ได้จริง
แม่เขาได้บอกเขาเป็นห่วงลูกเขาเขาได้บอกไหมว่าลูกเขา ทำยังไงอีกหน่อย

ไม่ได้บอกครับแต่คือบอลก็ดำรงชีวิตด้วยกันที่เป็นครูสอนเต้น

กับกรณีเพื่อนคุณบางคนล่ะคุณก็อยากช่วย
แต่มีบางอย่างบอกมึงอย่ามายุ่งเรื่องนี้
เรื่องของฝน เป็นยังไงครับ ใช่ค่ะ
รู้จักฝนเป็นเพื่อนแต่ไม่ได้รู้จักไม่ได้รู้ข้อมูลของเขาว่าครอบครัวเขาเป็นยังไง
วันนั้นเราก็มานั่งคุยกันอย่างนี้ครับปกติ
รู้สึกว่าตัวเองปวดหัว มากแล้วก็นั่งนิ่ง ครับ
ลักษณะเห็นคือ เป็นเด็กที่อยู่ในท้องนะครับแต่โดนไม้เนี่ยตี
ขาข้างซ้ายหัก แล้วเด็กคนนั้นก็หลุดออกมา
แล้วก็มันมีเสียงหนึ่งที่พูดออกมาว่ามึงอย่ามายุ่ง
แล้วก็มีภาพของแม่ฝนออกมาว่าขาข้างนี้ปวด
ปวดขามากจนขาข้างนี้หายไป
เราก็เลยคุยกับฝนว่าฝน แม่อยู่อะ ปวดขาข้างนี้หรือเปล่า
ข้างซ้ายหรือเปล่า ฝนบอกมิ้งรู้ได้ยังไงอะ
แล้วมิ้นก็บอกว่า อืมเรื่องเนี้ยมิ้นขอไม่ยุ่ง
ขอไม่เกี่ยวมิ้งขอไม่ช่วยเหลือ
แต่มิ้งอยากรู้ว่าแม่ฝนทำอะไรมา ถึงเป็นแบบนี้
แม่เล่าให้ฝนฟังว่า น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่แม่เคยทำแท้ง
จึงทำให้แม่ปวดขาจนถึงทุกวันนี้
แล้วแม่บอกฝนว่าพามิ้งมาหาแม่หน่อยได้ไหม
แม่อยากให้เขามาช่วยทำไงก็ได้ให้แม่หลุดพ้นจากตรงนี้

ก็บอกฝนเราไม่ใช่หมอดูเราไม่ใช่คนทรง
เราไม่รู้จะช่วยเธอยังไงเราไม่รู้จะบอกให้เธอไปทำอะไร

เพราะเราไม่มีวิธีแก้ปุ๊บคุณกับบ้านฝนก็เลยห่างกัน

จนวันหนึ่งมิ้งโทรกลับไปหาฝนว่าเป็นยังไงบ้าง

ตัดขาข้างนี้ ออกไปเพราะ ว่าเป็นมะเร็ง ทำไมอะ

แล้วก็คือเขาพูดมาบอกว่าอย่ามายุ่ง

บ้านไม่มีรถไม่มี
คุณมองเห็นได้แต่หาทางแก้ ไม่ ได้ ไม่ ได้

จนแบบจนมันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์

แพทย์เพราะตัวเองไม่อยากเป็นแบบนี้พี่หนุ่ม

ซึ่งมันเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่

มันมีเสียงเสียงหนึ่งบอกว่ารีบทำซะ

จะต้องร้องไห้ในงานศพแม่นะครับ

ที่มิ้งบวชทำให้กุศลเหล่านั้น

เพราะคนที่มีดวงตาพิเศษ
เขาประสบพบเจอมาแล้ว

ขอบคุณครับ ครับ กลับมาพบกันอย่างนี้นะฮะ

แต่ท่านผู้ชมมีเรื่องราวมู

เรื่องราวแปลกหาคำตอบไม่ได้

เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดที่นำเสนอในวันนี้นะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ

วันนี้นะครับหมูตัวพ่อหมูตัวแม่นะครับ

กับรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดานต้อง
มูไนท์สวัสดีฮะ สวัสดีครับครับ